เพราะว่าหมอวรงชวนซื้อเสื้อ
เสื้อก้าวไกลเหรอ เสื้อก้าวไกลเหรอ ฮะ
ไม่ใช่เสื้อเก้าไกล เสื้อไทยภักดี เพราะว่าจะสู้เพื่อประเทศ

โดยในแพทย์วรงเดชกิจวิกรมหัวหน้าภักดิ์ไทยพักดี

พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัววรงเดชกิจวิกรม
เชิญชวนเลยนี่คนไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพักไทยพักดี
ด้วยการซื้อเสื้อไทยพักดีแบบนี้นะฮะที่ทางพักผลิตขึ้นมา
เพื่อสนับสนุนให้พักไทยพักดีได้ทำงานต่อสู้เพื่อประเทศชาติต่อไป
ตัวห้าร้อยบาทแต่เอาไปต่อสู้อะไรยังไงนะฮะ
ฟังเสียงของหมอวรงค์ในคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับขณะนี้เรากำลังเผชิญปัญหาที่หลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเจอปัญหาพรรคบุญเชิด เจอขบวนการล้มล้างการปกครอง เจอขบวนการแทรกแซงจากจักรวรรดินิยมอเมริกา แต่ไทยภักดี
สู้ครับพี่น้อง ไทยภักดีจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันสู้กับไทยภักดี
ง่ายๆครับพี่น้อง วันนี้เรามีเสื้อยืด ตัวละ สองร้อย บาทเท่านั้น
สามตัวพี่น้องช่วยทับพอดีห้าร้อยบาท
เรามีหลากหลายให้พี่น้องได้เลือกมาร่วมกับพรรคไทยภักดี
ในการร่วมซื้อเสื้อให้ไทยภักดี เพื่อร่วมกับพี่น้องในการสู้
พี่น้องสามารถติดต่อได้ตามนี้ครับตามนี้เลยครับ เนี่ยเสื้อและโลโก้ต่างๆ กลายเป็นอีก สัญลักษณ์ในการที่จะต่อสู้กันอีกแล้วนะฮะค่ะ ครับอืม